ชาวบ้านก็เลยรีบไปดูกัน

ใช่ครับชาวบ้านพาไปดูสิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นรอยพญานาค
ใต้กุฏิหลวงปู่คำตาอดีตเจ้าวาดวัดสิริสุทธโธคำชโนธ
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งบริเวณใต้ถุนกุฏิทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาหลัง
จากที่หลวงปู่หลวงปู่คำเนี่ยนะฮะหลวงปู่คำตามรณภาพไปแล้ว

ในช่วงที่เกิดน้ำท่วมเกาะคำชโนธ
สระน้ำใต้กุฏิก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน

ที่เลี้ยงไว้ก็ตายส่งกลิ่นเหม็น
คณะกรรมการวัดจึงมีมติให้สูบน้ำออกให้แห้ง
และนำปลาที่บางส่วนยังไม่ตายไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
พอสูบน้ำจนแห้งเกิดปรากฏการณ์แบบนี้คุณ
นี่แหละรอยแบบนี้นะครับ
ประหลาดที่ชาวบ้านบอกว่าน่าจะเป็นรอยพญานาค
เลื้อยจากขอบบ่อทางทิศใต้ไปทางทิศเหนือ
รวมระยะทางยาวเกือบยี่สิบเมตร
ซึ่งรอยลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว

เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ

จากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในบริเวณนั้นบอกว่า

มีคนมาไปดูแล้วบอกว่าเป็นรอยพญานาค
และไม่ใช่ฝีมือของคนที่ทำขึ้นมา
หนึ่งในกรรมการวัดบอกให้ฟังบอกว่า
รอยแบบนี้เชื่อแน่เลยว่าเป็นรอยพญานาค
ไม่ใช่มนุษย์ลงไปในบ่อแล้วทำขึ้น
เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคเจ้าปู่ศรีสุโธมาให้โชคให้ลาบ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็นี่แหละครับแต่ก็มีชาวบ้านไปดูกันเยอะเลยนะครับ